แล้วก็ใกล้แล้วเหมือนกันค่ะใกล้กว่านี้อีกเพราะว่าใกล้วันแห่งการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคของพวกเราแล้วนะคะใกล้จะหนึ่งกุมภาละวันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อกุมารค่ะกุมารยังคงฮอตฮิตมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ข้ามมาจนถึงปีนี้วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยจะพาไปดูนะคะว่ามีกุมาอืม ร

บอกเลยว่าวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกุมารจุกดำ
เป็นอีกหนึ่งกุมารทองชื่อดังของทางวัดค่ะ
มีความสูงประมาณหนึ่งเมตร
มีอายุนานเก่าแก่กว่า สามสิบ ปี
ยืนถือปืนสวมใส่แว่นตาสีดำ
ส่วนตามลำตัวและศีรษะเต็มไปด้วยแผ่นทองที่นักเสี่ยงโชค
นำมาปิดจนเหลืองอร่ามทั้งตัวแบบนี้
และบริเวณโดยรอบจะมีสิ่งของที่ผู้ที่ได้รับโชคลาภจากการขอพรวางเต็มไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นชุดทหารรถเด็กเล่นบังคับไฟฟ้า
น้ำแดงเครื่องประดับแว่นตาและอื่นเป็นจำนวนมากค่ะ
คราวนี้ไปกันที่ภาคเหนือกันหน่อยที่วัดท่าใหม่อิจังหวัดเชียงใหม่
เพราะที่วัดแห่งนี้นอกจากจะมีกุมารไอ้ไข่แล้วยังมีกุมารปิ่นเพชร
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากุมารเจ้าขุนทรัพย์
เป็นกุมารเทพที่อยู่ก่อนไอ้ไข่จะมาถึงค่ะ
เป็นกุมารที่มีการทำพิธีลงคาถาอาคม
และดินที่นำมาเป็นส่วนผสมนั้นเป็นดินจากเจ็ดป่าช้าและผงกระดูกผีตายโหง
จึงมีความศักดิ์สิทธิ์และมีอิทธิฤทธิ์เป็นอย่างมาก
ซึ่งเคยมีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบแล้วกุมารเจ้าคุมทรัพย์ได้ไปบอกโชคถึงในฝันมาแล้ว
กลายเป็นเสียงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากค่ะ
จากภาคเหนือไปต่อกันที่กุมารองค์ที่สามกับกุมารไอสมฉุนที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาท
สำหรับไอ้ส้มฉุนนั้นชาวบ้านได้สร้างรูปปั้นมาตั้งไว้บนสาลาแห่งนี้
เนื่องจากหลวงปู่คล้อยเจ้าอาวาสองค์แรกทั้งรักและเอ็นดูไอ้ส้มฉุนมาก
และเรื่องเหลือเชื่อก็คือไอ้ส้มฉุนมักจะออกมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านได้เห็นอยู่ตลอด
และยังให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาหลายต่อหลายครั้ง
นอกจากนี้ที่วัดยังมีไอ้ส้มฉุนยักษ์ที่มีความสูงถึงสามเมตรอีกด้วย
ซึ่งคนที่ได้โชคไปนอกจากจะนำของแก้บนปกติมาถวายแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่นำมาถวายจนเป็นเสียงฮือฮา
นั่นก็คือปิ่นโตยักษ์
มากันที่สุดท้ายแล้วบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีกุมารเพียงแค่หนึ่งองค์ค่ะ
แต่มีถึงห้าองค์ได้แก่เจ้าเพชรเจ้าพลอยเจ้าโพเงินเจ้านำโชคและเจ้าผงพราย
ซึ่งที่ศาลทรงไทยเรือนเพชรพลอยแห่งนี้มักจะคลึกครื้นไปด้วยประชาชนชาวบ้านที่ได้โชคได้ลาภจากกุมารทั้งห้าองค์นี้
และของแก้บนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการจ้างนางรำมารำถวายแก้บนแบบนี้
รวมไปถึงของแก่บนสุดฮิตอย่างน้ำแดงขนมขบเคี้ยวเสื้อผ้าของเล่นเด็กรวมไปถึงรูปปั้นไก่ชน
และแน่นอนค่ะว่าพอแก้บนกันเสร็จแล้วก็จะให้กลับบ้านตัวเปล่าก็ไม่ได้
ก็ต้องส่องอ่างน้ำมนต์ที่อยู่ด้านหน้ารวมไปถึงจุดประทัดเพื่อเสี่ยงทายตัวเลขนั่นเอง
และนี่คือเหล่าบรรดากุมารทองสุดขลังที่คอยบันดาลโชคให้กับชาวบ้าน
จนทำให้หลายคนต่างให้ความเคารพสัทธาในตัวขององค์กุมารเหล่านี้
แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธารวมไปถึงวิจารณญาณของแต่ละคนด้วย